ช่วงนี้เราพาไปดูบรรยากาศสดจากในพื้นที่กันหน่อยนะครับ
ผู้สื่อข่าวเราลงไปสังเกตการณ์ที่แขวงครองตันเหนือเขตวัฒนานะครับ
เป็นเขตเลือกตั้งที่สี่และห้าของกรุงเทพมหานคร

ต้องอย่างคุณอุตมะสวนายนหัวหน้าพักพลังประชารัฐ

บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณวัชรีดวงใสรายงานสดเข้ามานะครับ
เรียนนานาชาติบางกอกเพลฟซอยสุขุมวิทห้าสิบสามเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะที่นี่เป็นที่ตั้งของหน่วยเลือกตั้งถึงสองหน่วย
ของเขตเลือกตั้งที่สี่มีจำนวนผู้มามีผู้มีสิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง
หน่วยเลือกตั้งที่ห้าด้วยหลังจากที่ได้เข้าครูหาและหย่อนบัตรเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
นายอุตมะก็ได้เชิญชวนคนไทยให้ออกมาใช้สิทธิ์กันในวันนี้ให้มากค่ะ
เพื่อให้เป็นการตัดสินอนาคตของประเทศก่อนไปรวมกันที่ทำการพักเพื่อติดตามผลการเลือกตั้งค่ะ
ในหน่วยเลือกตั้งเดียวกันนี้นะคะมีนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ค่ะ
แกนนำพักรวมพลังประชาชาติไทยเดินทางมาพร้อมกับนายเขตรัฐลูกชายค่ะ
มาใช้สิทธิ์พร้อมกันโดยนายอเนกนะคะระบุว่ารู้สึกดีใจค่ะ
ที่คนไทยตื่นตัวในการเลือกตั้งมากขึ้นพร้อมเชิญชวนให้คนไทยออกมาใช้สิทธิ์
ขณะที่นายเขตรัฐนะคะก็ได้เชิญชวนให้คนรุ่นใหม่
ที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์นะคะมาเลือกตั้งกันมากด้วยค่ะ
เป็นที่น่ายินดีนะครับที่วันนี้ ประชาชนคนไทยได้มีส่วนร่วมในการที่จะ
เดินก้าวหน้ากลับคืนสู่ ระบอบประชาธิปไตย
แต่อันนี้เป็นเพียงแต่ก้าวแรกนะฮะ ในอนาคตยังมีอีกหลายก้าว
ที่จะต้องเดินต่อไป เพื่อให้กระบวนการนี้มันครบสมบูรณ์
ผมมีความหวังว่า ก้าวต่อไปนั้นก็คงจะ จบลงนะ
ดำเนินไปด้วยดี ไม่มี อุปสรรค ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยด้วย
และด้วยความสงบ ท่านครับ
ก็ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ
โดยกล่าวว่าตอนนี้คนไทยได้คืนสู่ระบบประชาธิปไตย
หวังว่าหลังจากนี้ทุกอย่างจะดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย
และรัฐบาลที่เข้ามาก็เป็นรัฐบาลของประชาชน
ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ
ทางด้านครอบครัวชุติวานิชยกุลนะคะ
ชาวเขตคลองเตยก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันทั้งครอบครัวค่ะ
โดยบอกว่ารอคอยการเลือกตั้งมาหลายปีแล้ว
วันนี้ก็ตั้งใจมาใช้สิทธิ์ของตัวเอง
และการที่ขยายเวลาเลือกตั้งจากบ่ายสามเป็นห้าโมงเย็น
ก็ทำให้ประชาชนค่อยทยอยกันมา
ไม่ต้องไปกระจุกตัวกันในหน่วยเลือกตั้งนะคะ
พร้อมได้ศึกษาการกาบัตรเลือกตั้งที่แตกต่างจากครั้งก่อน

สสบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็นายกค่ะ
ก็ทำความเข้าใจเพราะครั้งนี้ตั้งตั้งใจมากเลยอะ
อยากจะเลือกตั้งอยากจะใช้สิทธิ์เพราะว่าบ้านเมืองเราจะได้เรียบร้อย

ที่ยังไม่ได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันนี้นะคะ
ขอให้มาออกมากันเยอะมาช่วยกันนะคะ
เพื่อประเทศชาติประเทศไทยค่ะรักประเทศไทยนะคะ
สำหรับเขตสี่กรทมในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ
มีสามสิบสองพักการเมืองส่งผู้สมัครลงแข่งขันค่ะ
แต่มีหนึ่งพักการเมืองที่สารมีคำสั่งให้ถอนชื่อผู้สมัครนะคะ
ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ มี สิบแปด พรรคการเมือง ส่งผู้สมัครลงเข้าแข่งขันค่ะ
ซึ่งอันดับหนึ่งก็คือได้แก่พรรคประชาธิปัตย์คิดเป็นคะแนนร้อยละห้าสิบแปดค่ะ
และอีกไม่ถึงสามชั่วโมงนะคะที่จะปิดหีบเลือกตั้งแล้วนะคะ
จากการที่สอบถามเจ้าหน้าที่ก็ทราบว่าทั้งหน่วยเลือกตั้งที่สี่แล้วก็ห้ามีประชาชนมาใช้สิทธิ์เกินครึ่งแล้วค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งซอยสุขุมวิทห้าสิบสามค่ะ อะเหลือขอบคุณคุณวัชริน
เหลืออีกสองชั่วโมงสามสิบสี่นาทีนะ